ที่จังหวัดพิจิตรครับคุณผู้ชมครับเกิดเหตุกับลูกสาวอายุสี่ขวบ
เหมือนเป็นไข้ธรรมดาไปคลินิกก่อนไปอาการไม่ดีขึ้นก็พาไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเสร็จปั๊บคราวนี้เสียชีวิตปริศนา
ชี้แจงให้พ่อให้แม่ของเด็กเข้าใจว่าทำไมลูกของพวกเขาถึงเสียชีวิตครับ
สื่อสังคมช่วยตรวจสอบสอบถามให้พ่อน้องได้หายสงสัยด้วย
เหตุเกิดที่จังหวัดพิจิตรเป็นเหตุสุดสลดพ่อร้องลูกสาวสี่ขวบเป็นไข้หวัด
ส่งรักษาโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตนี่คือต้นเรื่องครับ
พ่อของเด็กที่เสียชีวิตเล่าแบบนี้คุณผู้ชมสี่พฤศจิกายนพาลูกสาวสี่ขวบ
ดูเหมือนเป็นไข้หวัดไปรักษาที่คลินิกใกล้บ้านหมอฉีดยาให้แล้วจัดยารักษาตามอาการ
แล้วบอกอ้าวกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ วันถัดมาครับลูกสาวอาการก็คล้ายจะดีขึ้น
กระทั่งมาหกพฤศจิกายนลูกสาวสุดอีกคราวนี้ตัวร้อนอาเจียน
จากบ้านเนี่ยใช้เวลาขับรถครับพ่อบอกสักห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับ
หมอให้เจาะเลือดบอกว่าอาการปกติแล้วก็ให้ยากลับไปรักษาอาการที่บ้านอีก
พอช่วงเย็นครับลูกเริ่มสุดหนักคราวนี้ตัวร้อนอาเจียน
พาลูกกลับไปหาหมออีกครั้งเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาที
หมอบอกว่าโอ้โหตอนนี้น้ำตาลในเลือดของลูกคุณสูงถึงสามร้อยนะ
แล้วน้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
คล่องใจมากนะฮะในขั้นตอนการรักษาของหมอ
ไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.ตะพานหินไว้เป็นหลักฐานก่อนนี่ครับ
นี้ผู้สื่อข่าวครับลงพื้นที่ไปที่บ้านของเด็กหญิงอายุสี่ขวบที่เสียชีวิตนะครับอยู่ที่หมู่แปดตำบลหนองพยอมอำเภอตะพานหิน ซึ่งศพเด็กหญิงถูกตั้งบำเพ็ญกุศล
โดยมีนายศักดากัณหาพ่อและนางสกลวันแม่
โอ้โหเศร้าโศกเสียใจครับญาติญาติมาช่วยกันเตรียมสถานที่จัดงานศพ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ พ่อเล่าบอกว่าหลังจากพาลูกสาวไปหาหมอที่โรงพยาบาลครับ
พอกลับมาตอนเย็นลูกสาวมีอาการอาเจียนแล้วมือเกร็งไปหมดเลย
แต่ไม่ถึงกับชักนะพ่อบอก จึงรีบพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
พอไปถึงก็พาลูกสาวเข้าห้องฉุกเฉินตอนนั้นลูกสาวยังพูดได้อยู่เลยนะ
แล้วมีอาการกระตุกกระตุกหมอพยาบาลมาปั๊มหัวใจแล้วปั๊มอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงฮะ
โรงพยาบาลระบุว่าน้องมีน้ำตาลสูงสามร้อย แล้วถามพ่อแม่ว่าเป็นเบาหวานกันไหมเนี่ย
วันอาทิตย์ น้องเริ่มอาการไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยดีครับก็เลยพาน้องไปอีกพาน้องไปคลินิกอีกที่นึง
พอไปถึงคลินิกปุ๊บหมอที่คลินิกเขาแนะนำให้มาเจาะเลือด
ที่โรงพยาบาลเจาะเลือดหาผลเลือดไข้เลือดออก
พอก็มาจากคลินิกมาถึงที่โรงพยาบาล
พาน้องมาโรงพยาบาล

ก่อนออกจากบ้านน้องมีไข้สูงถึงสามเก้า
เมื่อวานนี้โรงพยาบาลไปหาไปพูดคุยกับพ่อกับแม่ของเด็ก
สอบถามว่าจะให้เยียวยาช่วยเหลืออย่างไรบ้าง
ก็ตอบไปว่าไม่ต้องการเรียกร้องอะไรนะครับ
ครอบครัวต่อไปแบบนี้แต่ต้องการทราบขั้นตอนการทำงาน
ชี้แจงหน่อยได้ไหมล่ะคล่องใจเหลือเกิน
อยากรู้ว่าลูกสาวเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรกันแน่
ล่าสุดครับสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรครับ
สั่งตั้งชุดตรวจสอบข้อเท็จจริง
ผู้เชี่ยวชาญด้านกุมารแพทย์ประชุมในช่วงบ่ายวันนี้
แล้วจะเชิญผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ
ที่เด็กรักษาเนี่ยกับพ่อกับแม่ของเด็ก

เพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไป
มีความคืบหน้าจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมทราบครับ
ค่ะ